เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อะเกิดแล้ว แน่ใจนะ อ่าแน่ใจนะ แน่ใจนะว่าทำอย่างนี้ ติด อันนี้ติดข้างหน้าเหรอ
ไม่ไม่มันเบรก เอาไงเอาไงเอาไง
นี่นี่คิดใหม่คิดใหม่คิดใหม่
เมื่อกี้ทำอะไร
พอพอ
โอเคลงข่าวนะ
เมื่อกี้เลนมันอยู่ตรงเรา
แล้วคุณมาคุณจะสอย ตะโกนแบบนี้เลยครับ คือเหตุการณ์เนี่ย
นะฮะเกิดขึ้นถนนเส้นนี้เนี่ยนะฮะ คนที่อยู่บนรถ

แบบนี้คุณภริตาอายุสามสิบแปด

ไว้เพราะเธอเห็นว่าท้ายรถหกล้อ

ตั้งแต่ตรงนั้นครับแล้วก็เห็นว่าเอ๊ะตั้งใจจะหยุด

ทั้งๆที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยจี้ท้ายเหมือนเหมือนจะสอยตูดเรานะ
พอตีขึ้นไปคู่ได้ปั๊บก็เลยกดกระจกถาม

เธอขับรถเตรียมจะกลับคอนโดริมน้ำเจ้าพระยา
ลงทางด่วนงามวงวานจะข้ามแยกสะพานแครายครับ

รถหกล้อตู้ทึบเนี่ยขับจี้ท้ายเกือบชนรถเธอ
แล้วพอแซงขึ้นมาแซงพ้นเสร็จแล้วแกล้งเบรกครับ
อัดคลิปไว้ทั้งหมดแล้วส่งไปที่เพจดัง

พร้อมกันนี้เธอโทรไปที่บริษัทนะฮะ
ข้อมูลที่ขึ้นไว้ท้ายรถเนี่ยโทรไปร้องเรียนแล้วก็ส่งคลิปหลักฐาน
คลิปนี้แชร์ออกไปปรากฏว่าผู้จัดการบริษัทขนส่งดังกล่าวครับ

พนักงานก็คือคนที่ขับรถหกล้อตู้ทึบเนี่ย
เดินทางไปพบกับผู้เสียหายไปที่โรงพักรัฐนาธิเบศ
ผู้ชายเสื้อสีเขียวด้านซ้ายที่ใส่แมสสีชมพูครับ
ส่วนผู้หญิงท่านนี้ก็คือนักธุรกิจที่อยู่บนรถเบนซ์นั่นแหละครับ
ตอนแรกผู้ชาย คนนั้นเขาไม่ยอมรับนะ ครับว่าเขาเป็นคนทำ วันนี้ พี่มาอยากให้แบบน้องหล
แต่สุดท้ายเธอบอกว่าพูดตรงนะเอาคิดใหม่นะคิดให้ดีนะ
เขายอมรับครับในที่สุดแล้วก็มีการขอโทษ
ก่อนที่จะมีการมอบกระเช้า มอบกระเช้าและไหว้ขอโทษ ค่ะ
ปลายทางสุดท้ายครับต่างฝ่ายต่างก็ปรับความเข้าใจกันได้
ไกลเกลี่ยโอเคไม่ติดใจเอาความ
แต่ฝั่งนักธุรกิจเธอบอกว่ามีสติหน่อยนะพี่
ขับรถเนี่ยต้องระมัดระวังลองฟังฮะ
ขอโทษด้วยครับ ค่ะ ขอโทษด้วยนะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ พี่ก็ขอให้น้องจำเป็นบทเรียนนะ แล้วก็มีสติ แล้วก็ต่อไปเราจะได้ไม่ทำผิดแบบนี้อีก ครับ ขอบคุณมาก
เจ้าหน้าที่
เนี่ยบอกว่า แม้ว่า จะเป็นเรื่องเล็ก น้อย แต่ โทษปรับไม่น้อยนะ เหตุการณ์ใน คลิปอะนะคะ ก็คือเมื่อ วานเนี่ยเรา ก็เด
ครับ โทษปรับ หนึ่งหมื่น นะฮะและถ้าเรื่องอืม
ราวขึ้น โรงขึ้น ศาลเนี่ย อาจจะ เรา ก็ใช้เส้นทาง ลง
ก ยึดรถ ด้วย เป็น อุทาหรณ์แล้ว ทางด่วนงามวง วานอะนะคะ แล้วก็เราจะ ค่ะ